ช่วงนี้ทุกภาคการเมืองก็ยังคงเดินหน้าหาเสียงกันอย่างเข้มข้นนะครับ
แล้วก็งัดกลยุทธ์ต่างเพื่อเรียกคะแนนเสียงจากประชาชนนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจรัชการที่สุราชธานีและกระบี่นะครับ
โดยย้ำว่าไม่ได้ไปหาเสียงเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเกี่ยวกับเครื่องบินโดยสารที่กำลังเดินทางไปนะครับ

สตอผัดกุ้งครับ สวัสดี โชคดี ยอดสตอ ผัดกุ้ง
แม้เครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ จะส่งไม่ถึงที่หมาย

ภารกิจตรวจราชการพบปะประชาชนรออยู่

และผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แม้ต้องทานอาหารกลางวันบนรถตู้

ลงพื้นที่เป็นลุงตู่ลุยสวนสอยลองกอง
อดคำหวานทิ้งท้ายว่ารักทุกคน
ถึงเครื่องบินจะเหลือสองใบพัดก็จะมา

พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
นำคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพ
ร่วมทดสอบสมรรถภาพร่างกายประจำปี สองพัน
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามว่าเหนื่อยหรือไม่

พร้อมชี้ไปที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูง

ให้กำลังใจทหารรักกันขนาดนี้
ทุกคนสตรองอาร์มี่

ออกกำลังกายแข็งแรงปีนี้ทำสถิติได้ดีขึ้นทุกคน Strong Army ไทยโยไทยโย
ชัยโยย่าโมอกศึก
ถึงกับชักดาบสู้ศึกเลือกตั้งนายสุวิทย์เมสินทรีย์รอง

ขณะเข้ากราบสการะและขอพรย่าโม

ชูดาบแสดงสัญลักษณ์ด้วยการร้องตะโกน
ชัยโยชัยโยชัยโยย่าโมออกศึก
พลังประชารัฐชนะทุกเขต แต่แหมผิดคิว
คมดาบดันหันเข้าหาตัวเอง
ก่อนที่เจ้าตัวจะรีบแก้ไขทันท่วงที

แต่ถ้าในความรู้สึกตอนนี้คือ
เหมือนมีแรงฮึดผลักดันตัวเองมากขึ้น
ที่จะเข้ามาทำในจุดนี้
เพราะว่าทางพักได้ให้โอกาสหนูมาแล้ว
หนูรู้สึกอยากจะทำให้เขาได้เห็นว่า
อาชีพของหนูก็ไม่ได้น่ารังเกียจ
หรือมีผลเสียต่อสังคม

ยิ่งกระแสมีการมองอาชีพหนูในแง่ลบ
มันยิ่งผลักดันให้หนูอยากจะก้าวเข้ามาอยู่ในจุดนี้ค่ะ
อยากจะก้าวเข้ามาอยู่ในจุดนี้ค่ะ
น้องพลอยไพรินรัตนเสถียรผู้สมัครสอสอ
มหาสารคามพักพลังท้องถิ่นไทยไม่ท้อ
แม้จะถูกโลกโซเชียลเผยแพร่ภาพส่วนตัววาบวิว
ก่อนพันตัวจากพิตตี้สู่เวทีการเมือง
นายชัชวานคงอุดมหัวหน้าพักต้องออกโรงมายืนยัน
นางสาวพลอยไพรินมีคุณสมบัติครบถ้วน
ในการเป็นผู้สมัครสอสอโดยสมบูรณ์
และพักจะเดินหน้าสู้ศึกเลือกตั้ง
เจ้าตัวยืนยันไม่ท้อเดินหน้าต่อแบบสวย

แต่ขอใช้ความรู้ด้านรัฐศาสตร์บัณฑิตพัฒนาชาติไทย
จริง

หัวหน้าพักเป็นอดีตนายตำรวจใหญ่
พลตำรวจเอกยงยุทธ์เทพจำนง
ไปไหนมาไหนก็ไม่ลืมที่จะพกพากำลังใจไปด้วย
นั่นก็คือสาวน้อยสาวใหญ่ที่มาคอยแจกใบปลิว
แนะนำตัวผู้สมัครและนโยบายของพัก
ดึงดูดความสนใจได้ไม่น้อย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน